ง่าย เนอะมันไม่รู้หน้าไม่รู้ใจด้วย
ต้องล่าสุดธุรกิจขายครีมออนไลน์

สุดท้ายไม่ได้ของไม่ได้รับผลประโยชน์

ก็ไปร้องที่ตำรวจกองปรับปรามเรียบร้อยแล้วนะครับ

เข้าไปพบพลตำรวจตรีสุธิน

เขามีพฤติกรรมหลอกลวงให้ร่วมลงทุน

ลุงผิวยี่ห้อหนึ่งครับปัจจุบันนี้มีเยอะนะหลายยี่ห้อ
โดยอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนดีมีเหยื่อก็หลงเชื่อครับ
อยากได้ผลตอบแทนก็รวมแล้วประมาณห้าสิบล้านบาทประมาณกว่ายี่สิบคนเนี่ย
โดยผู้เสียหายประเด็นเขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่านางสาวอุ๋ยเนี่ย
ชวนให้ตัวเองร่วมลงทุนเปิดบริษัทขายครีมตั้งแต่ปีห้าแปด
โดยอ้างว่าจะมีการส่งทีมนี้ไปขายต่อยังต่างประเทศด้วย
ฮ่องกงสวีเดนแล้วก็อื่นอีกมากมาย
หากร่วมลงทุนจะได้รับผลตอบแทนสูงเป็นเงินปันผลนะครับ
ตัวเองก็คิดไปคิดมาก็หลงเชื่อไปแล้วก็ตัดสินใจ
ร่วมลงทุนครั้งแรกสองแสนบาทด้วยกัน
เมื่อนางสาวอุ๋ยต้องการเงินลงทุนเพิ่มเติม
ตัวเองก็ให้เพิ่มมาตลอดและได้รับเงินปันผล

มาถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเริ่มติดต่อไม่ได้
คือพวกนี้เขาชอบให้แรกไง พอได้มาโอ้ยมันได้ดีลงทุน รอให้ตายใจก่อน
เพิ่มมันต้องได้มากกว่านี้อีกแน่นอนนะฮะสุดท้ายติดต่อนางสาวอุ๋ยไม่ได้จึงพยายามทวงเงิน
ที่ลงทุนไปร่วมห้าล้านบาทตอนแรกสองแสนนะฮะทั้งหมดทั้งมวลกลายเป็นห้าล้านบาท

ว่ายังมีผู้เสียหายอีกหลายรายถูกหลอกร่วมลงทุนด้วย

รวมตัวกันไปหานางสาวอุ๋ยที่บริษัทแล้วก็บ้านพัก

ทำให้สุดท้ายก็เชื่อว่าน่าจะหลบหนีไปแล้ว

ดำเนินคดีกับนางสาวอุ๋ยต่อไปครับ
ด้านพลตำรวจตรีสุธินก็บอกว่า

เป็นไปตามคำให้การของผู้เสียหายจริง

มีความผิดฐานช่อกงประชาชน
โดยมองว่าคดีนี้ไม่มีความซับซ้อน
เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้จะให้ฝ่ายสืบสวนเร่งเข้าไป
หาข้อมูลเส้นทางการเงินของผู้ถูกกล่าวหา
พร้อมตรวจสอบหลักฐานด้วยนะครับที่ผู้เสียหายรวบรวมมาให้

หลักฐานการแชทในไลน์ต่าง
โดยให้ความสำคัญที่หลักฐานการโอนเงินเป็นสำคัญด้วย
คือเรื่องของการลงทุนเรื่องของการลงเงินแบบนี้
คนที่เราจะร่วมลงทุนด้วยอย่างน้อยต้องรู้จักกันดีพอ

และเราถึงแม้จะเป็นแค่หุ้นส่วนร่วมลงทุนให้เงินทุน
ก็ต้องติดตามด้วยนะคะว่าสินค้ามันกระจายไปที่ไหน
ขายที่ไหนวางยังไงเช็คตลาดดูบ้างว่ามันจริงหรือไม่จริง อันนี้รวมๆแล้ว ห้าสิบ ล้านบาททีเดียว เยอะ